ดูความคืบหน้าอีกหนึ่งเหตุการณ์อุกอาจนะคะ เกิดขึ้นที่บริเวณด้านหน้าสถานีดับเพลิงย่อยอบตโคกขาม จังหวัดสมุทรสาคร
คืนวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาพนักงานดับเพลิงนะคะเดินเล่นโทรศัพท์มือถือค่ะออกมาจากสถานี
หลังจากนั้นนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาเดินเข้ามานะคะ
คนที่สวมหมวกสีแดงเนี่ยคือผู้เสียชีวิต
ใช่ค่ะเขาเหมือนหยุดหยุดเดินเดินเล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วยไงคะ
และหลังจากนั้นค่ะผู้ก่อเหตุตามลูกศรสีแดงนะคะ
ทำทีเดินเข้ามาคุยและเหมือนจะคุยอะไรกันอยู่
คุยอยู่สักพักนึงเหมือนปีการเจรจา
หลังจากนั้นค่ะชักปืนออกมายิงเลย
แล้วรัวเยอะด้วยแปดนัดนะคะ
ผู้เสียชีวิตที่ชื่อว่านายสามารถ
ปักเคเตอายุสามสิบสามปี
ล้มลงเสียชีวิตที่ลานจอดรถเลยค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุนะคะยิงเสร็จปุ๊บ
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนเดอร์เวฟสีดำแดงหลบหนีไป
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเก้ามกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพโฆขามสืบจนรู้ตัวผู้ก่อเหตุ

ผู้ก่อเหตุก็คือนายคันชิตพิรมทองอายุสามสิบสามปี
เป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตเองนะคะออกหมายจับเรียบร้อย
ส่วนสาเหตุคาดว่าเรื่องชู้สาวค่ะ
เนื่องจากนายสามารถไปเกี่ยวข้องกับภรรยาของนายคันชิตผู้ก่อเหตุ
มีปากเสียงกันมาและผู้ก่อเหตุตามมายิงนะคะ

ได้ติดตามจับกลุ่มตัวนายคันชิตผู้ต้องหารายนี้
และช่วงเช้าค่ะตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องหา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดแรกที่ไปทำแผนจุดเกิดเหตุเลยค่ะ
หลังสถานีดับเพลิงย่อยอบตโฆขาม
เป็นจุดที่คนร้ายเรียกผู้เสียชีวิตออกมามีการพูดคุยกันแล้วลงมือยิง
จุดที่สองเป็นจุดที่คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์กลับไปที่บ้าน
เอารถคันที่ก่อเหตุไปจอดทิ้งไว้
และจุดสุดท้ายที่ทำแผนนะคะปากคลองโคขาม
เป็นจุดที่คนร้ายเอาอาวุธปืนที่ยิงไปแปดนัดไปทิ้งน้ำ
ระหว่างทำแผนผู้สื่อข่าวค่ะได้พยายามถามถึงสาเหตุการยิงเพื่อน
ผู้ต้องหาไม่ยอมพูดนะคะแต่ประโยคเดียวที่พูดออกมาสามคำ

ซึ่งหลังจากทำแผนเสร็จเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ควบคุมควบคุมตัวกลับขึ้นรถทันทีนะคะ
เอาไปสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนนำตัวส่งสารสมุทรสาครฝากขังตามขั้นตอนต่อไปค่ะ